ตามความคืบหน้าคดีที่พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรกับพวกรวมหกคนนะ
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษา
ที่กำลังพิจารณาคดีของพันตำรวจโทบัญญิน
เรื่องการโอนหุ้นสามร้อยล้านบาทของเสียชูวง
อุ้มไปหวังจะข่มขู่ให้ผู้พิพากษาเนี่ยยกฟ้องคดี
สุดท้ายแล้วก็ไปฆ่าเขาจนตาย ก็ต้องเผาอำพลางศพแล้วก็ทิ้งศพไปนะครับ ค่ะ
วันนี้เราเจอหลายคนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วเดี๋ยวไล่เรียงให้ว่าแต่ละคนแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
แต่ดูความคืบหน้าล่าสุดก่อนครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ตีห้าครึ่งนะฮะชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมานของกองบังคับการกองปราบราม
วันนี้นำตัวผู้ต้องหาสามคนคดีนี้ผู้ต้องหาหกคนเนี่ยมีสามคนรับสารภาพ
ใช่ค่ะอีกสามคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งก็รวมถึงพันตำรวจโทบัญญินด้วย
ดังนั้นทำแผนก็เลยไปแค่สามคนที่รับสารภาพ
นี่ฮะตั้งแต่ตีห้าวันนี้ครับชุดหนุมานของกองปราบคุมไปสามคนนะครับ
ซึ่งสามคนนี้แยกกันฝากขังนะครับคือนายชาติชายเมนกุลอายุสามสิบเอ็ดปี
กับนายประชาวิทย์ศรีทองสุขอายุสามสิบสี่ปีใครเป็นใครเราชี้ไว้ให้แล้วนี่นะฮะ
คนนี้เนี่ยฝากขังอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องขังของสอนอห้วยขวางนะครับอีกคนนึงที่ไปรับตัวมานะครับ
นายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์อายุสี่สิบเก้าปีซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่ห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ที่สอนอสุทธิศาล แล้วก็นำไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพสองจุดด้วยกัน
จุดแรกนี่ฮะไปรับมาเมื่อตีห้าเช้ามืดมาถึงก็เช้าพอดี
เป็นบ้านพักหลังหนึ่งในซอยรัชดาพิเศษสามสิบสามผู้ต้องหาทั้งสามคนสารภาพว่า
บ้านหลังนี้นี่แหละคือสถานที่ที่เตรียมการแล้วก็วางแผนก่อนจะก่อเหตุ
ไปอุ้มตัวพี่ชายของผู้พิพากษานะฮะซึ่งพนักงานสอบสวนพบข้อมูลว่า
บ้านหลังนี้ชื่อเจ้าของบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ คือพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
วัยห้าสิบหกปีผู้ต้องหาคนสำคัญในคดี แล้วท่านเห็นป้ายหน้าบ้านนี่ไหมฮะ
ประกาศขายฮะ นี่ฮะ ติดป้ายประกาศขายหรือเช่านี่ครับ
หลังจากก่อเหตุติดป้ายไว้แบบนี้เลย จากนั้นตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปชี้จุดจุดที่สองนะครับจุดที่สองเนี่ยคือพื้นที่บริเวณสารอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งอยู่ที่ซอยเจริญกรุงหกสิบสามนะฮะสารอาญากรุงเทพใต้เนี่ย
ในพื้นที่เนี่ยก็จะมีสารแพ่งอยู่ด้วย ก็คืออยู่ในบริเวณรั้วเดียวกันตึกก็ห่างกันสักเล็กน้อย
ซึ่งถ้าจุดเกิดเหตุที่มาอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาไปจริงเนี่ย
จะเป็นแถวหน้าประตูของสารแพ่งกรุงเทพได้นะครับจุดนี้นายนรงศักดิ์เสื้อขาวนะฮะ
สารภาพว่าเป็นคนล็อกตัวแล้วก็ต่อยท้องของนายวิราชัยสกุลตะประเสริฐ
วัยหกสิบเจ็ดปีพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาสกุลตประเสริฐนะฮะ
นี่ฮะสามคนนะฮะผู้ต้องหามีแบบนี้นะครับสามคนที่ไปทำแผนนะฮะ
จุดนี้นะฮะนายนรงศักดิ์บอกว่าไปล็อกตัวแล้วก็ไปต่อยท้องนายวิราชัย
พี่ชายของผู้พิพากษาพนิดาส่วนนายชาติชาย เสื้อแดงนะฮะ
เป็นคนผลักตัวนายวิราชัยขึ้นรถ ขึ้นไปในรถแล้วก็รุมทำร้ายร่างกายเขาไปตลอด
ระหว่างนั่งรถนะฮะ คือตั้งใจจะพาไปกักขังนวงเหนียวไว้
เพื่อข่มขู่ก่อนถึงวันพิพากษายี่สิบมีนาคมแต่ว่าพลั้งมือฮะ
พี่ชายของท่านผู้พิพากษาเสียชีวิตครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ
ในช่วงที่ผู้ต้องหาให้ข้อมูลในจุดต่างตอนที่ตำรวจพาไปชี้จุด
โตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ ครับ อ๋อสปอร์ตไรเดอร์นะ เป็นจุดที่เราจอดรอกันอยู่ตรงนี้ก่อนที่จะ ก่อนที่จะทำยังไงนะ อุ้มเขาขึ้นรถนะโอเคตรงไหนรถจอดตรงไหนชี้นี่นี่ วันที่เท่าไหร่จำได้ไหม วันที่สี่กุมภาพันธ์นะ อุ้มเขาขึ้นรถครับ สี่
นี่ค่ะจากคำให้การของผู้ต้องหานะคะ
คือผู้ต้องหาให้การเอาไว้แบบนี้ค่ะ

มีการจัดหาสิ่งของเพื่อเตรียมการในการก่อเหตุนะคะ
ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่า
เพื่อคุยกันเตรียมการกัน
วางแผนกันตั้งแต่ต้น จากจุดนี้ค่ะอยู่ห่างจากจุดที่ผู้ต้องหาไปก่อเหตุ
อุ้มพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาที่พื้นที่หน้าสารแพ่งกรุงเทพใต้
ห่างกันประมาณสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะตามแผนผังนี้นะคะ
จุดที่หน้าศาลเป็นจุดที่นายนรงศักดิ์สารภาพว่าตัวเองเป็นคนล็อกคอ
เป็นคนต่อยที่ท้องของนายวีรชัยพี่ชายของผู้พิพากษา
นายชาติชาย เป็นคนดัน ผลักตัวนายวิราชัยให้ขึ้นรถ
แล้วก็รุมทำร้ายระหว่างนั่งอยู่ในรถนะคะ นี่ค่ะ ครับ
หลังจากชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพสองจุด
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมในบางประเด็น
ไปที่กองบังคับการปราบรามค่ะ ยกเลิกการชี้จุดทำแผนในจุดที่สามนะคะ
ก็คือที่บริเวณริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจุดที่อุ้มนายวีรชัยที่หน้าศาล สามสิบเจ็ด กิโล
คาดว่าจุดนี้เป็นจุดที่กลุ่มผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนายวีรชัยจนหมดสติในรถ
นำตัวไปเผาอำพรางแล้วก็นำกระดูกชิ้นส่วนศพไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์
เรียงลำดับเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ
ซึ่งระหว่างที่เกิดเหตุ ในการอุ้มตัวไปทำร้ายไปบนรถเนี่ยนะฮะ
ระหว่างนี้ท่านผู้พิพากษาพนิดา พอทราบข่าวก็จะไปแจ้งตำรวจแหละ
เพราะว่าพี่ชายเนี่ยไม่มาตามนัดที่ปกติจะมากลับบ้านพร้อมกันทุกวันที่หน้าศาลนะฮะ
จุดที่ริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะครับ
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้าย ใช้โทรศัพท์มือถือของนายวิราชัยโทรหานางสาวพนิดา
เพื่อข่มขู่ให้นางสาวพนิดาที่รับผิดชอบ สำนวนคดีของพันตำรวจโทบัญญินที่ถูกฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสารการโอนหุ้นของเสี่ยชูวงสามร้อยล้านบาทเนี่ย
โทรไปหาผู้พิพากษาแต่ว่าท่านแจ้งตำรวจแล้วตอนนั้นท่านอยู่กับตำรวจแล้วนะครับ
คนร้ายโทรไปเนี่ยพูดจาข่มขู่นะฮะบอกให้ผู้พิพากษาพนิดาต้องยกฟ้องคดีนี้
ซึ่งระหว่างนี้ตำรวจบอกว่าให้อัดเสียงไว้บันทึกเสียงเอาไว้นะครับ
คนร้ายโทรมาข่มขู่นะฮะผู้พิพากษาท่านก็บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้พิพากษาก็ต้องรักษาความยุติธรรม
คนร้ายก็ยังใช้ถ้อยคำที่หยาบคายด้วยนะครับบอกว่าถ้าไม่ยกฟ้องจะทำร้ายพี่ชายซึ่งตอนนี้จับเป็นตัวประกันแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วคนร้ายก็ตัดสายไปนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบข่าวเหตุการณ์ตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จนตำรวจเนี่ยตรวจสอบพยายามเช็คตลอดตรวจสอบจนแน่ชัดว่าพี่ชายของท่านผู้พิพากษาเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ถูกอำพลางศพไปก็เลยขอหมายจับจากศาลไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคนนะฮะแล้วก็ไล่หาพยานหลักฐานต่างๆอยู่
แต่มีสามคนนะครับสามในหกนี่ฮะท่านผู้ชมครับ พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรวัยห้าสิบหกปี
ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้นายมานัททัพนินอายุหกสิบเจ็ดและดาบตำรวจธงชัยวลีสัจจะหรือสจออสอายุหก
ปฏิเสธข้อหาทั้งหมดนะฮะตำรวจก็ไม่ได้นำมาชี้จุดทำแผนเพราะว่าเขาปฏิเสธข้อหาแต่
ทั้งหกคนนี้ จะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพ จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวพันเกี่ยวยงกันยังไง
ใครทำหน้าที่แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไล่ให้
ค่ะ อย่างที่คุณภาคภูมิบอกอะค่ะ สามคนก็คือพันตำรวจโทบัญญิน นายมานัส สจอ.
คนนี้คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะ
ถึงแม้ว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ตำรวจเขามีหลักฐานค่อนข้างชัด
คือตำรวจบอกเลยว่ามันชัดตั้งแต่เริ่มต้นจนนำมาซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แล้วก็จับได้จนครบทั้งหกคน
ทีนี้ค่ะหลักฐานที่ชัดที่ว่านี้คืออะไร
เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปแล้วจะเห็นว่าจะรู้เลยว่าใครเป็นตัวบงการ

ตำรวจบอกว่าคือหลักฐานชัดตั้งแต่รถรถที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ปอร์ตรายเดอร์ที่อุ้มเหยื่อขึ้นรถไปทำร้ายในรถแล้วก็เอาศพไปเผาไปทิ้งอะนะ
ในรถเนี่ยมีคราบเลือดนะคะมีคราบเลือดติดอยู่ในรถนะคะแล้วต้องบอกเลยว่าจุดที่เผาศพตอนนี้
ตำรวจเขาขยายผลไปแล้วเนี่ยคุณภูริพัฒน์ก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวาน
ยังมีชิ้นส่วนบางอย่างหลงเหลืออยู่นะคะอันนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญ
ถึงแม้ว่ายังไม่พบศพผู้เสียชีวิตนอกจากนี้ไปเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ที่ทิ้งลงไปในแม่น้ำตรวจสอบอีมี่เครื่องแล้วเป็นของผู้ตายจริงถึง
แม้ว่าเครื่องจะตกลงไปตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์เปิดไม่ได้แล้วตกน้ำอยู่นาน
แต่ใช่ใช่ของผู้ตายแน่นอนอันนี้ตรวจสอบแล้วแล้วสิ่งต่างเหล่านี้ที่เจอค่ะ
ก็ไปสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาสามคนที่รับสารภาพ
คือนายนรงศักดิ์นายชาติชายและนายประชาวิทย์
แล้วคุณผู้ชมคะ ตำรวจเขาขยายผลไปเพิ่มเติมทำให้รู้ว่า
ช่วงจังหวะที่ก่อเหตุที่หน้าศาลนะคะที่ไปอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาค่ะ
มีรายงานว่าพันตำรวจโทบัญญินก็อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นด้วย
ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะคือที่หน้าศาลสารอาญากรุงเทพใต้
อำพรางตัวด้วยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่หมวกแก๊ป
คือตามรายงานเบื้องต้นก็คือพันธุ์ตำรวจโทบัญญินใส่เครื่องแบบตำรวจไปเลยนะคะ
แล้วเป็นคนขับรถแต่ใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
เบื้องต้นคือขับรถไปเองไปร่วมก่อเหตุกับผู้ต้องหาอีกอีกสามคนคือไปกันสี่
แล้วขยายผลต่อค่ะคือกลุ่มคนร้ายอะสวมทะเบียนรถนะคะ
รถคันที่ใช้ในการก่อเหตุ เป็นการสวมทะเบียน
แล้วก็เปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่เพื่อใช้ในภารกิจนี้โดยเฉพาะ
ซึ่งนายมานัทค่ะ นายมานัทที่ยังคงให้การปฏิเสธอยู่เนี่ยนะ
ตามข้อมูลของตำรวจคือเป็นคนจัดหาทีมงานในการก่อเหตุนี้นะคะ ครับ
กุมภาพันธ์ก่อนก่อเหตุสองวัน
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินสั่งการให้นายนรงศักดิ์

พันตำรวจโทบัญญินสั่งการให้นายนรงศักดิ์
เตรียมการหาซื้อน้ำมัน สิบแปด ลิตร ยางรถยนต์
ทิ้งเอาไว้ในป่าที่บริเวณเขาใบไม้จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็วางแผนเดินทางไปก่อเหตุ
นายนรงศักดิ์สั่งให้ลูกน้องที่เป็นคนงานต่างด้าว
ซื้อน้ำมันแทนตัวเองไม่ได้ไป
แล้วลูกน้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นพยานปากสำคัญเพราะว่าถูกใช้ให้ไปซื้อน้ำมัน
ครับเป็นการวางแผนเตรียมที่จะก่อเหตุ
ไปซื้อยางรถยนต์เนี่ยนี่
ทีนี้ค่ะพอหลังเกิดเหตุไปที่จุดเผาศพ
ที่บริเวณเขาใบไม้ที่เขาเตรียมน้ำมันเตรียมยางอะไรไปวางทิ้งเอาไว้แล้วนะคะ
เวลาประมาณสี่ทุ่มสี่กุมภาพันธ์
แล้วก็กลับออกมาจากบริเวณตรงนั้นที่คาดว่าจะเผาศพนะคะ
ก็คือเที่ยงคืนหนึ่งในผู้ต้องหา
บอกว่าไม่ได้หั่นศพเหยื่อแต่เอาไปเผาก่อน
เป็นลักษณะของการเผานั่งยางแต่เผาไม่หมดนะคะ
เหลืออวัยวะบางส่วนก็เลยช่วยกันเก็บใส่ถุงเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำ

ดังนั้นตอนนี้ถามว่าหลักฐานในเรื่องของชิ้นส่วนศพมีอะไรบ้างไหม
ก็ไปเจอเศษยางรถยนต์ไปเจอชิ้นส่วนกระดูกบางส่วนด้วยนะคะ
ในจุดที่เผาอะค่ะไปเจอกระดุมเสื้อตกอยู่ด้วย
ดังนั้นถ้าถามว่าไม่ได้เจอศพแบบโอ้โหทั้งหมด
ตรงนี้ก็ถือเป็นหลักฐานสำคัญเพราะว่ามีชิ้นส่วนกระดูกบางอย่างตกอยู่ตรงนั้น
สรุปแบบนี้นะคะลักษณะในการก่อเหตุก็คือ
นายมานัท จัดหาทีมงานไปจุดสังหาร ทำหน้าที่ขับรถ
ซึ่งเบื้องต้นนายมานัทคนนี้ปฏิเสธนะคะ
นายชาติชายกับนายประชาวิทย์สองคนนี้ซ้อมตัวประกันในรถ
นายนโรงศักดิ์เป็นคนเตรียมหาซื้อน้ำมันสิบแปดลิตร
และยางรถยนต์มาเผาศพโดยสั่งลูกน้องคนงานต่างด้าวให้ซื้อ
และลูกน้องคนนี้ก็มาเป็นพยานให้กับตำรวจ
ดาบตำรวจทงชัยยังคงให้การปฏิเสธนะคะสจออสปฏิเสธ
เป็นตัวการใหญ่ในการก่อเหตุนี้
ทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ถ้าตั้งใจอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาไป
เพื่อข่มขู่ให้ผู้พิพากษายกฟ้องเนี่ย

แต่สองกุมภาพันธ์ให้ลูกน้องไปซื้อน้ำมัน

ใช่ไหมนั่นหมายความว่า

ไม่ว่าผู้พิพากษาจะยอมทำตามหรือไม่ทำตาม
ก็อาจจะต้องมีการทำแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าสงสัยกันตั้งแต่ต้นว่า

จนกว่าจะมีการอ่านคำพิพากษาหรือไม่
ช่วงเดือนมีนาคมยี่สิบมีนาคมเนี่ย

การจับคนที่เรารักไปข่มขู่

ใช่ว่าคนร้ายเนี่ยจะปล่อยตัวออกมาง่ายเห็นไหม

รับสารภาพบ้างไม่รับสารภาพบ้างก็ตามนะฮะ
แต่ที่ตำรวจเขาไปไล่มาเนี่ยนะฮะสายสัมพันธ์ของทั้งหกคนเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ หกคนที่ตำรวจได้เปิดเผยออกมานะฮะว่ามีความสัมพันธ์ยังไงบ้างทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลว่า
ผู้ต้องหาทั้งหกคนนะฮะมีพันธมตโทบัญญินเป็นหัวหน้าขบวนการ
มีลูกน้องคนสนิทคือนายมณัฐทัพนินกับนายนโรงศักดิ์ป้อมจันทร์
ที่อยู่ร่วมขบวนการด้วยโดยเฉพาะนายมณัฐนะฮะที่สนิทสนมกับพันตำรวจโทบัญญินมาก
เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีไว้ใจกันนะอาศัยไหว้วานกันตลอด
ก็ถึงขั้นพันตำรวจโทบัญญินให้นายมณัฐไปหาคนมาอุ้มพี่ชายผู้พิพากษา ให้ไปหาคนมาอุ้มพี่ชายผู้พิพากษานายมานะ
ส่วนดาบตำรวจทงชัย วลีสัจจะนะฮะหรือว่าสจออสนะครับ
นี่ก็สนิทสนมกับพันตำรวจโทบัญญินเป็นอย่างดีเหมือนกัน
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่านี่ดูภาพสายสัมพันธ์
จะบอกว่าไม่รู้จักกันคงไม่ได้
เพราะว่าตั้งแต่สมัยรับราชการเป็นตำรวจนะครับ
ตอนนั้นสจออสตอนเป็นตำรวจก็เป็นลูกน้องของพันตำรวจโทบัญญิน
ก่อนที่พันตำรวจโทบัญญินจะไปเล่นการเมืองก่อนลงสมัครสอสอ
แล้วสจออสนะฮะดาบตำรวจทงชัยก็ลาออกจากตำรวจ
เข้ามาเล่นการเมืองท้องถิ่นนะมาเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
ที่พันตำรวจบัญญินเป็นสสนครสวรรค์
และคนที่ผลักดันให้สจออส ลงสมัครแล้วก็ได้รับการเลือกตั้ง
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยก็คือพันตำรวจโทบัญญิน
นอกจากสจออสแล้วก็ยังมีเครือข่ายที่สนิทสนมกับสจออสอีกสองคนนะฮะ
ที่อยู่ในแก๊งผู้ต้องหาหกคนนี้คือนายชาติชายหรือว่าในตูน
กับนายประชา นายประชาวิทย์หรือในเปรี้ยว ในตูนเนี่ยนะครับเป็นมือขวาของสจออส
เป็นคนที่ขับรถขับรถส่วนตัวให้กับสจอ
ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอยู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้ว
ส่วนในเปรี้ยวนะแม้ว่าจะเป็นพนักงานโรงงานโรงงานหนึ่ง
แต่ก็ถือว่าเป็นคนสนิทกับสจออสเช่นกันเพราะเวลาเลิกงาน
เปรี้ยวก็จะมาคลุกอยู่กับสจออสมาหาสจออสเป็นประจำ
แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นคนขายบัตรบ่อนไก่ เวลาที่บ่อนไก่ของสชออส
เปิดบ่อนให้กับสจออส นี่ฮะทั้งหกคนนี้ มีสายสัมพันธ์กันแบบนี้ครับ
ทีนี้ค่ะเราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่คนร้ายไปดักอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาครับ
กันก็อยู่ในพื้นที่รั้วเดียวกันนี่นะคะคืออยู่ในซอยเจริญกรุงหกสิบสามนี่ค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ได้ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ
คือเขาอยู่ใกล้มากเขามองเห็นพื้นที่ด้านหน้าอยู่แล้ว
ไปถามว่าช่วงวันเกิดเหตุเนี่ยมันมีพิรุษเห็นคนต้องสงสัย
คุยนะคะจุดที่คนร้ายเนี่ยล็อกตัวพี่ชายของท่านผู้พิพากษา
พนิดาขึ้นรถอยู่ที่บริเวณต้นไสคือทีมข่าวของเรา
ไปรอดูนะคะไปเฝ้าสังเกตดูว่าช่วงเกิดเหตุ
มันประมาณสักห้าโมงครึ่งครับตอนเย็นอันนี้ต้นไสตรงนี้นะคะ
คือห้าโมงครึ่งช่วงเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์กับห้าโมงครึ่งที่ทีมข่าวของเราไปเนี่ย
คือทีมข่าวของเราอยากรู้ว่าคนเยอะไหมมีใครอยู่แถวนั้นไหม
ถ้าวันที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปมันมีคนอยู่ที่เขาอยู่เป็นประจำใช่
คนขายของคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างก็จะไปถามข้อมูลเขาไง

วันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์ที่บริเวณฝั่งต้นไทรเป็นจุดจอดรถวันคู่
รถก็จอดเรียงกันเป็นแถวมันเลยเป็นจุดอับค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยมองไม่เห็นค่ะว่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาถูกล็อกตัวขึ้นรถไป
เพราะว่าเป็นจุดที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งพอดี
วันนี้ยี่สิบห้าวันนี้วันขี้ใช่ วันเกิดเหตุวันคู่
นี่เห็นไหมคะวันขี้ก็จะจอดหน้าศาล
ถ้าวันนี้โล่งเลย ใช่วันคู่จะจอดอีกฝั่งหนึ่งที่ต้นไสตรงนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะอยู่ใกล้ใกล้กับต้นไสค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่ล็อกตัวพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาขึ้นรถนะคะ
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าเขาเห็นพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาเกือบทุกวัน
มารอรับน้องสาวกลับบ้าน จะยืนรออยู่ตรงบันไดศาลขั้นที่สี่ ยืนอยู่แบบนี้ทุกวัน
ตัวนายวีรชัยพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาสูงประมาณสักร้อยหกสิบเซนติเมตรคือไม่ค่อยสูงมากนะคะ
มักจะยืนกอดอกใส่แว่นตากันแดดบ้าง เวลายืนก็จะไม่คุยกับใครยืนนิ่งๆคือยืนรอน้องสาวออกจากศาล
ไม่เคยใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างนะคะแต่วินเขาบอกเขาเคยเห็นไปยืนรอเป็นประจำ
เขาเคยใช้บริการรถมอ วินนะไม่เคยเลย อืมใช้แต่แท็กซี่กับน้องสาวอย่างเดียว ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเสวนากันสักคำ อืมแท็กซี่แล้วก็น้องสาวลงมาก็นั่งแท็กซี่กลับกัน ใช่ใช่จะยืน จะยืนอยู่บันไดขั้นที่สี่อะไรประมาณไอ้ตรงที่มันเป็นฐานกว้างๆหน่อย เออ เออไอ้ตรงนั้นนะที่มันฐานกว้าง มายืนตรงบันไดนี้เหรอ อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่าแล้วเขาก็จะยืน รอน้อง สาว ๆเขาก็จะยืน ตรงนั้นแหละเออเขาจะก็ยืน เอ็กมาดอะไรเขา อืม
นักข่าวของเราก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าช่วงวันเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเลิกงานแล้วช่วงเย็น
ประมาณสักห้าโมงครึ่งได้นะคะแต่คนที่เขาอยู่แถวนั้นแล้วก็เห็นท่านผู้พิพากษา
พนิดาไปทำงานที่ศาลอยู่บ่อยเขาก็บอกว่าเหมือนท่านเดินเข้าสาร
เดินไปเดินมาที่ศาลอย่างหวาดระแวงพอสมควร
เหมือนกับพวงแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่พอสมควร

แต่ช่วงวันเกิดเหตุที่พื้นที่ศาลมีกล้องวงจรปิดฮะ
ตำรวจเขาได้เป็นหลักฐานไปแล้ว เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนร้าย ใช่ค่ะ
แม้ว่าจะปิดน่งปิดหน้าอะไรพวกนี้รถรถนี่มันเห็นชัด
กล้องวงจรปิดตรงนี้ตำรวจได้เป็นหลักฐานไปแล้ว
วันนั้นที่ท่านผู้พิพากษาไปแจ้งความ
พี่ชายของท่านก็จะนั่งแท็กซี่มาแล้วก็มารอน้องสาว
ก่อนจะขึ้นแท็กซี่กลับบ้านพร้อมกันทุกวันแบบนี้
เพราะว่าตั้งแต่มาทำคดีสำนวนการโอนหุ้น
ด้วยการถูกการปลอมแปลงเอกสารของเสียชูวงสามร้อยล้านบาท
ไปยังผู้หญิงสองคนนะฮะที่เป็นผู้หญิงที่เป็นบุคคลใกล้ชิด
แล้วสืบไปถึงพันตำรวจบัญญินเนี่ย ท่านก็ถูกขู่มาตลอด
ใช่ค่ะก็เลยบอกให้พี่ชายมารอรับทุกวัน

หรือว่าจะไม่ปฏิเสธเนี่ยตำรวจก็ต้องขยายผลอยู่แล้ว
โดยเฉพาะผู้ที่ปฏิเสธคุณก็ต้องตอบให้ได้ว่า
คุณอยู่ที่ไหน ถ้าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณมีหลักฐานอะไรชัดเจนก็ถือว่าอันนี้มันก็พอจะรับฟังได้ใช่ไหม
จะหลุดไม่หลุดคดีสำนวนก็ต้องรัดกลุ่มนะครับทีนี้เรามาไล่กันดูนะครับทุกผู้ชมครับ
กุมภาพันธ์วันที่คนร้ายก่อเหตุลักพาตัวนายวิราชัยสกุลตประเสริฐ
พี่ชายของท่านผู้พิพากษาไปเนี่ยนะฮะวันนั้นใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง
จากข้อมูลที่ตำรวจไปไล่มาเนี่ยนะครับ พันตำรวจโทบัญญินก่อนจะถูกควบคุมตัวที่บ้านพักที่นครสวรรค์
เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่รู้เห็นอะไรทั้งสิ้น ตามข้อมูลก็คือวันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์
ตำรวจถามว่าคุณอยู่ที่ไหน พันตำรวจโทบัญญินไม่ตอบ
ไม่ตอบนะฮะว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา ใช่
ถ้าเขาจะไปตอบในชั้นศาลหรือว่าจะไปสู้ในชั้นไหนก็ว่ากันไป
ดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะหรือว่าสจออส ก็ไม่ตอบนะฮะ
แต่ภายหลังก็มีการ ปรากฏภาพว่าสจออสวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ไปอยู่ที่งานศพงานหนึ่งในพื้นที่ตำบล หนองกรดจังหวัดนครสวรรค์
แต่ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพที่พื้นที่ศาล
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการ
เอาเป็นว่าเขามีหลักฐานยืนยันว่าเขาอยู่ที่งานศพงานหนึ่งที่นครสวรรค์
นายมานัททัพนินคนนี้ก็ไม่ตอบนะครับว่าวันนั้นอยู่ที่ไหนนะ
กุมภาพันธ์ทำอะไรอยู่ที่ไหนไม่ขอตอบคำถามของตำรวจนะครับ
ส่วนนายชาติชายเมนกุลหรือว่าในเปรี้ยวญาติบอกว่าวันเกิดเหตุ
ยืนยันว่าในเปรี้ยว นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านที่นครสวรรค์ ค่ะ
คือกินตั้งแต่ เย็นจนนู่นจนหลับเข้านอนไปเลยอันนี้ญาติเขายืนยัน
นายประชาวิทย์ศรีทองสุกวันเกิดเหตุวันนั้นมีคนยืนยันบอกว่า
ทำงานอยู่ที่ฟาร์มไก่ของสจออสนี่ฮะ ส่วนนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์
เจ้าตัวก็ไม่บอกไม่ตอบว่าอยู่ที่ไหนนะฮะตำรวจก็ต้องไปไล่ต่อ
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็ไล่ต่อเหมือนกันค่ะตามการให้การของผู้ต้องหาทั้งหกคน
ว่าสี่กุมภาพันธ์ใครอยู่ที่ไหนกันบ้างสจออสไม่ตอบว่าอยู่ที่ไหน
แต่มีข้อมูลว่าไปงานศพที่ตำบลหนองกรดจังหวัดนครสวรรค์
เราก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปถามเลยค่ะว่าสจออสไปงานศพในวันนั้น
วันที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่าทีมข่าวไปที่บ้านก่อนเลยนะคะบ้านของสจอ.
แล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ผู้ใหญ่สายชนเข็มทอง
ผู้ใหญ่บอกว่าสจออสเป็นอาเขาเอง
ผู้ใหญ่สายชนบอกว่าอยากจะพูดแทนครอบครัวของสจอ.
ตอนนี้ภรรยากับลูกของสจออสเครียดมาก
เพราะกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีแต่คนในครอบครัวไม่พร้อมจะให้ข่าว
ผู้ใหญ่สายชนบอกว่าผมขอให้ข่าวเอง
ผู้ใหญ่บอกว่าจนถึงณเวลานี้ก็ยังเชื่อว่า
สจออสดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
เพราะว่าวันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์ ช่วงสามถึงสี่โมงเย็น
สจออสไปร่วมงานศพนี่ค่ะตามภาพนี้เลยค่ะ
ในวงกลมสีแดงคือสจออสนะคะ
สจออสไปร่วมงานศพของลูกบ้านในพื้นที่
ผู้ใหญ่สายชนก็เลยบอกว่าแล้วจะเป็นไปได้ยังไง
เนี่ยมีภาพว่าอยู่ในงานศพจริงจะเป็นไปได้ยังไง
ที่สจออสไปก่อเหตุ ครับ
ลูกน้องของสจออสที่ทำงานอยู่ในฟาร์มไก่
นายชาติชาย ผู้ใหญ่สายชนก็บอกว่าคนนี้นะคะ
ผู้ใหญ่สายชนบอกว่าเท่าที่เจอนิสัยใจคอเขาก็ไม่ได้เป็นคนโหดร้าย
ไม่ได้โอ้โหจะถึงขั้นไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ขนาดให้ฆ่าไก่ในฟาร์มยังไม่กล้าฆ่าไก่เลยค่ะ
อันนี้คือผู้ใหญ่สายชนพยายามจะชี้ให้เห็นว่า
วันเกิดเหตุสจออสกับนายชาติชาย
ลูกน้องของสจออสเขาอยู่ในพื้นที่

มียืนยันว่าอยู่งานศพผมเอาผมเอามาผ่านสื่อได้
ว่าเอากำนันเอาพอเอาเจ้าภาพมา

ออกสื่อ อ๋อไม่รู้นะครับ ลูกน้องล่ะน้องของสจ

ส่วนมากจะมากินเหล้าก็กลับกันก็นอนบ้านกัน

เพราะมันเด็กในตำบลนี้ในหมู่ใกล้เคียง

มันมีก็บอกว่าฆ่าไก่ยังไม่กล้าเชื่อดคอแล้ว

ให้ผมสอนคนที่ว่าพี่แล้ว
แล้วก็สภาพว่าจะไปขู่คนจะฆ่าคนได้จิตใจมัน

ที่เขาก็ออกมาช่วยยืนยันนะคะ
วันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์
สจออสอยู่ในพื้นที่จริง
นายบัญชาชื่นชาติกำนันตำบลหนองกรด
นายวิทยาทองโสมผู้มนุยการโรงเรียนในพื้นที่

เขาก็ยืนยันว่าสี่กุมภาพันธ์ไปร่วมงานศพแล้วก็เจอสจออสด้วย
แล้วสจออสก็ใช้เวลาอยู่ในวัดนานพอสมควร
ดังนั้นเป็นไปได้ยากที่สจออสจะไปร่วมก่อเหตุในวันที่สี่กุมภาพันธ์
แต่ก็ตำรวจบอกว่าเรื่องของการร่วมกันก่อเหตุ
อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่โอ้โหไปอุ้มพี่ชายท่านผู้พิพากษาขึ้นรถ
อาจจะเป็นในลักษณะอื่นเช่นไปซื้อของเตรียมการในการก่อเหตุ

มันมีมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ผมก็ตกใจครับเพราะว่าพอหนึ่งเรื่องวัน
วันเวลาแล้วก็สถานที่อะไรต่างซึ่งมัน
มันมาตรงกับที่เราอยู่ด้วยกันที่เหตุการณ์ที่งานงานสีดำของที่วัดเราพอดี
ซึ่งตรงนี้มันมันผิดสังเกตอยู่เหมือนกัน
ใช่ฮะสองแห่งในเวลาเดียวกันเนี่ยมันยากมากครับ
อยู่แน่นอนครับเพราะว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เห็นชาวบ้าน

รวมไปถึงทางผอเองด้วยที่ได้ไปร่วมงานใช่ไหมคะทีนี้เอ่อ
วันนั้นเนี่ยใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นนานนานมากไหมคะ

ไม่ครับไม่ ก็มางานปกติ
แต่คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่าจู่ๆตำรวจกองปราบค่ะ
หลายนายเลยนะคะครับไปที่ฟาร์มไก่ของสจออสนะคะ
มีหมายอายัดรถกระบะวีโก้สีขาวนี่คือหน้าฟาร์มไก่นะคะ ครับ
คือตำรวจมีหมายเลยว่าจะต้องอายัดรถคันนี้ทะเบียนกไก่นหนูเก้าหนึ่งเก้านครสวรรค์
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลมาว่าเป็นรถที่สจออสยืมไปใช้
ผู้ใหญ่สายชนที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราเป็นเจ้าของรถนะคะ
เป็นเจ้าของรถ ทางตำรวจกองปราบก็สอบสวนผู้ใหญ่สายชนด้วยนะคะ ครับ
นี่สอบสวนอยู่สักพักเลยแหละคุณผู้ชม
นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าเอางั้นเดี๋ยวขอคุยกับผู้ใหญ่สายชนอีกรอบนึงได้ไหม
หลังจากตำรวจสอบสวนสอบปากคำเพิ่มนะคะ
แต่ผู้ใหญ่บอกว่าขอไปพักก่อน

สีหน้าเคร่งเครียดเลยก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวของเราเพิ่ม
แต่ตำรวจก็อายัดรถไปสองคันรถกระบะกับรถจักรยานยนต์นะคะ

นายเปรี้ยวนะฮะหรือว่านายชาติชายเมนกุลอายุสามสิบสองปีนะครับ

ถ้าตามคำรับสารภาพเนี่ยนายชาติชาย รับสารภาพนะครับ
บอกว่าทำหน้าที่ในการซ้อมตัวประกันในรถ
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับมีญาติญาตินะที่เราไปเจอมานะฮะเป็นครอบครัวของนายชาติชายนะครับ
อย่างพ่อนะครับพ่ออายุหกสิบสามปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่า พอรู้ข่าวว่าลูกชาย ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้

เพราะที่ผ่านมาหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไป
ก็อยู่กันแค่นี้แหละพ่อลูกนะครับ
แล้วลูกชายก็ไม่เคยมีพฤติกรรมที่โหดร้าย
ยังเชื่อว่าลูกชายเป็นผู้บริสุทธิ์
ยืนยันว่าเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากที่ลูกชายกลับมาจากโรงงานที่ทำงานอยู่

ก็มานั่งดื่มกินอยู่ที่บ้านนี่แหละกับน้องชายนะ
หากลูกชายเป็นคนทำผิดจริง
ก็อยากให้เขามีกำลังใจ
ถ้าผิดจริงก็ต้องรับโทษแบบลูกผู้ชาย
เป็นลม พูดน้ำตาไหลอีก เพราะลูกเราไม่
เคยเป็นอย่างนี้น้ำตาไหลจริง

เห็นหน้าลูกเขาเต้าทุกวัน ที่พ่อบอกว่าพ่อไม่เชื่อค่ะคือพ่อคิดว่า แล้วพ่อคิดไหมคะว่าทำไมลูกเราถึงมีชื่ออยู่ใน

ก็ใช่แต่เราก็อยากจะรู้ว่า

เหมือนแบบที่รู้ข่าวที่ว่าอุ้มอะไรกันนะนะ

แต่สงสารแต่จะทำไงได้นะ

ถ้ามันไม่ผิดคนทั้งตำบลนี่มัน
เขาไม่จับใช่ไหมเราคิดอย่างนี้
ติดต่อไม่ได้เลยไม่ได้เลย

แล้วก็โถรถลาก็ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มี

แล้วลุงกับกรุงเทพเคยเข้าทำอะไรแล้ว
ไปเที่ยวหรือไปธุระอะไรอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็คิดว่าเขาไปก็สจอะไรอย่างเงี้ยนะเออเราคิดอย่างนี้

ไปโน่นไปนี่ใครจะไปใช่ไหมนี่นี่อย่างนี้แต่เราไม่โทษเขา

ไงพ่อก็ไม่ทิ้ง มันดีติด

น้องชายเขายืนยันว่าเนี่ยวันนั้นน่ะนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านดื่มจนหลับอะ

พฤติกรรมในการก่อเหตุมันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงกันแน่
ค่ะยังขยายผลเรื่องคดีนี้กันต่อนะคะ
อุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาอาวุโสประจำสารอาญากรุงเทพใต้

คนรับสารภาพ๓คนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เราก็เลยมาขยายผลกันเพิ่มเติมค่ะว่า
คนที่รับสารภาพและคนที่ปฏิเสธนั้น
ในวันที่เกิดเหตุจริงเนี่ยสี่กุมภาพันธ์
ผู้ต้องหาแต่ละคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง
หนึ่งในคนที่เขารับสารภาพ
แล้วก็ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายชาติชายเมนกุลอายุสามสิบสองปีหรือในเปรี้ยวเนี่ยนะคะ

นี่ค่ะวันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาเป็นคนที่ดันตัวพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา
ขึ้นไปในรถแล้วก็ร่วมทำร้ายร่างกายด้วย
พี่ชายท่านผู้พิพากษานั้นเสียชีวิต
นี่ค่ะเขารับสารภาพเอาไว้แบบนี้
แต่ทางญาติของเขาบอกว่าสี่กุมภาพันธ์เขาอยู่ที่บ้าน

ใช่ค่ะนายเอกชัยเมนกุลอายุสามสิบ
เป็นน้องชายแท้ของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ

น้องชายแท้บอกว่าสี่กุมภาพันธ์ยังกินเหล้ากันอยู่เลยที่บ้าน

แต่ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตำรวจมาที่บ้าน
ตำรวจบอกว่าจะพาพี่ชายเนี่ยจะพาเปรี้ยวเนี่ยไปหาสอจอ

แต่ปรากฏว่า พอน้องเนี่ยขี่รถตามไป
อ้าวไม่ได้พาพี่ชายไปบ้านของสจ.

ก็เลยเชื่อว่าพี่ชายอาจจะถูกล่อลวง

โดยที่ไม่รู้ว่าให้ไปทำอะไรหรือเปล่า
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้พี่ชายด้วย

แล้วก็กินจนสี่ทุ่มแล้วก็อาบน้ำนอนคนละห้องครับ
เขาบอกว่าเปรี้ยวอะ ผมบอกเปรี้ยวไหนล่ะครับ
เขาบอกว่าสอจอให้มารับ ตำรวจเขาบอกสอจอให้มารับ
เขาไม่ได้ไปบ้านสอจอเขาขึ้นถนนใหญ่ไปเลยไม่เชื่อครับ
ก็พี่ก็นั่งกินอยู่กับผมประจำทุกวันนะครับ

ไม่เคยครับยังไงพี่ผมก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วครับ
มั่นใจในสิ่งที่ผมพูดไป
ก็อยากเห็นความเป็นธรรมให้พี่ชายผมด้วย
แต่ว่าทางพ่อของเปรี้ยวก็บอกว่าก็ยืนยันแหละว่าวันเกิดเหตุ
เปรี้ยวมาที่บ้านจริงดื่มเหล้ากับน้องชายอยู่จริง
แต่ถ้าลูกชายก่อเหตุจริงก็ต้องรับโทษอย่างลูกผู้ชาย
มีอีกคนนึงที่เขาก็รับสารภาพแล้วเมื่อเช้าก็ถูกคุมตัวไปทำแผนเหมือนกันนะฮะ
คือในตูนนะครับในตูนนี่เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหา
และคือหนึ่งในสามที่รับสารภาพแล้วเมื่อเช้าไปทำแผน
พ่อของในตูนนะฮะพ่อบอกว่าลูกชายทำงานเป็นลูกน้องคอยดูแลฟาร์มไก่ให้กับสจอ.
สจออสนี่ก็เป็นหนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ปฏิเสธ ใช่ค่ะ
พ่อของตูนนะฮะบอกว่า ลูกชายทำงานในฟาร์มไก่กับสจออสมานานหลายปีแล้ว
ก็สบายใจไม่ได้ห่วงอะไรเพราะเห็นว่าไปทำงานกับคนที่มียศมีตำแหน่งสำคัญเป็นถึงสจ.
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะก็จะมาแวะเวียนเยี่ยมเยี่ยนกันอยู่บ้าง
พอมาทราบข่าวว่าสจออสเกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วลูกชายก็ถูกตำรวจจับตัวไปด้วยตกใจมาก
จนถึงวันนี้ยังอดคิดไม่ได้ว่าทำไมลูกเราต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
แต่ถ้าลูกมีความผิดจริงก็ต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับความจริงตามกฎหมาย
ขณะที่แม่ของในตูนนะครับบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะถูกคุมตัวไปก็ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ตอนนี้แม่บอกว่าโอ้โหเครียดมาก คือไม่อยากดูข่าวไม่อยากรู้ข่าวอะไรทั้งสิ้น
ยิ่งรู้ยิ่งเครียดคิดถึงลูกชายมาก ทุกวันเคยเจอหน้าลูกแต่ตอนนี้ไม่ได้เห็นหน้าลูกเลยก็เลยหดหูมาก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
คิดว่ามันก็ต้องมีส่วนความผิดนะ เพราะไม่งั้นไม่รับสารภาพเขาได้ง่ายๆหรอก คนเราลองไม่ทำความผิดอะ ไงมันก็ไม่ยอมรับ ก็ตกใจเห็นทำแผนทำอะไร โอ้มันเรื่องจริงหรือมั้งเนี่ย
ก็ไม่งั้นมันจะไปชี้ช่องอะไรเขาถูกเลย แต่เราไม่รู้ว่าความประพฤติของลูกเรามันจะเป็นแบบนี้
ถ้ามันทำผิดจริงเราก็ขอโทษญาติพี่น้องที่เขาเสียชีวิตไปด้วย เพราะว่าถ้าเกิดกับเราบ้างเราหัวอกใครหัวอกมัน ผมก็สงสารเขานะ
เคยเล่าให้พ่อฟังไหมคะว่าไปทำงานให้ใครใครจ้าง อ๋อ
รู้สิครับที่ทำงานก็ท่านสจมานี่อยู่ตลอด
อยากจะบอกเหมือนกันว่าพ่อรักลูกนะ
แต่พ่อรักลูกในทางที่ถูกแม่รักในทางที่ผิด

คนที่ปฏิเสธก็ไปสู้กันในชั้นศาล
แต่ตำรวจบอกว่าต่อให้ปฏิเสธยังไงหลักฐานมันค่อนข้างชัด
แล้วก็ล่าสุดก็มีหลักฐานเพิ่มแล้วเป็นหลักฐานสำคัญด้วย
นั่นก็คือชิ้นส่วนที่คาดว่าเป็นชิ้นส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะคะ

เมื่อช่วงดึกเมื่อคืนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปเจออยู่ที่ริมถนนในตำบลนิคมเขาบ่อแก้ว
อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนครสวรรค์ไปตรวจสอบจุดตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะไปเจอชิ้นส่วนกระดูกค่ะ
ถูกเผาไหม้ แล้วก็แตกด้วยอะนะคะ
แตกเป็นชิ้นส่วนเล็กประมาณสักยี่สิบชิ้นได้
กระจายอยู่เป็นสามกองแต่อยู่ใกล้กันนะคะ
แหวนหนึ่งวงเป็นแหวนรูปหัวเต่า
หัวเข็มขัดสี่เหลี่ยมที่คาดว่าเป็นของ
พี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาผู้เสียชีวิตนะคะ
เจอเศษเสื้อผ้าเจอถุงพลาสติกสีดำ
เจอหนังสือพิมพ์ เจอชิ้นส่วนสังกษี
แล้วยางรถยนต์ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงยางเนี่ยถูกเผาแต่ว่ายังเผาไม่หมด
ยังเหลือบางส่วนแบบนี้ค่ะ ไปเจอขดลวดด้วยนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้จำนวนนึง
อันนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญมากในคดีนี้นะคะคุณผู้ชม
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็นำหลักฐานทั้งหมดที่ตรวจพบ
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระดูกนะครับหลายชิ้นกระดูก
แล้วก็เห็นมีแหวนด้วยแล้วก็หัวเข้มขัด
หัวเข็มขัดลักษณะหัวเข็มขัดก็เป็นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มันเป็นรอยไฟไหม้ไง
แต่เราเราก็ไม่ได้เห็นชัดเนี่ยเพราะว่าเราอยู่อยู่ข้างนอก ครับ
ลักษณะแหวนเป็นแหวนแบบไหน แหวน มันมันถูกไฟแล้วมันดำหมด
แต่เหมือนเหมือนคล้ายคล้ายรูปเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เศษกระดูก
ใช่ครับ เยอะไหมส่วนชิ้นส่วนเขาบอกว่าส่วนไหน
ไม่บอกเพราะไม่ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นชิ้นส่วนไหนของของกระดูกอันไหนบ้าง
ทั้งหมดนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่ไปพบช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้
ในพื้นที่อำเภอพยุหาคิรีจังหวัดนครสวรรค์
ก็เพราะว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่รับสารภาพเขาให้ข้อมูลค่ะ
เขายอมรับว่านำใส่ซากที่เผาไปทิ้งริมถนน
ชุดสืบสวนของตำรวจกองปราบรามก็เลยไปตรวจสอบ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ป่าริมถนนในหมู่บ้านห่างไกลบ้านเรือนของประชาชน

จากการสอบปากคำของผู้ต้องหาก็ได้ข้อมูลมาว่า
หลังจากนำร่างของผู้เสียชีวิตมาเผานั่งยางเนี่ยค่ะ
ใช้ยางรถยนต์สามเส้น นี่นะคะวางไว้ลักษณะแบบนี้
แล้วก็ใช้แผ่นสังกษีรอง แล้วก็เผา
พอเผาเสร็จเนี่ยโกยทั้งหมดจากจุดที่เผาศพ
ในที่ดินที่เป็นที่ดินของพันตำรวจโทบัญญินในอำเภอตาคลี

ในตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหาคิรี

แล้วก็เอาไปทิ้งแม่น้ำสองจุด
แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำปิ่ง
ตำรวจก็เลยบอกว่าเศษทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นการนำมาจากที่อื่น
เพราะจุดที่เจอที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้ไม่มีรอยเผา
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยต้องนำหลักฐานที่เจอ
แล้วก็นำแหวนที่เจอไปให้ญาติตรวจสอบว่าเป็นแหวนของนายวีรชัยหรือเปล่า
แหวนวงนี้นะคะถ้าตรงกันอันนี้จะยิ่งชัด
แล้วก็เป็นหลักฐานสำคัญมากค่ะในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหกคน
ดังนั้นสรุปแบบนี้นะคะ จากจุด ที่อุ้มพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาขึ้นรถ
ที่หน้าศาลเนี่ยค่ะศาลแพ่งกรุงเทพใต้ นำไปเผาจุดที่เผาคืออำเภอตาคลีนะคะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
นำกระดูกที่เหลือบางส่วน รวมถึงโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลกลางแดดและหน้าวัดไซใต้ตำบลปากน้ำโพ
ในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ ไล่จุดไปตามนี้เลย ครับ
อ่าแต่ที่งมในน้ำเนี่ยที่หามาสองวันแล้วไม่เจอ
วันนี้ก็ยังหาอยู่นะฮะค่ะอ่านี่คือเจอเมื่อคืนใช่ไหม
ที่เป็นพวกหลักฐานส่วนเนี่ยการงมในน้ำ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังงมค้นหาชิ้นส่วนที่คาดว่าจะเป็นชิ้นส่วนกระดูก
หรือว่าร่างของท่านพี่ชายของผู้พิพากษานะฮะในแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์นะครับ
ที่วันนี้ที่ไปงมกันเนี่ยก็บริเวณแม่น้ำปิงหน้าวัดใส่ใต้
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนะฮะที่นักประดาน้ำไปเจอโทรศัพท์มือถือ
อันนี้เมื่อวันก่อนนะฮะเมื่อวานนี้ที่ไปเจอนะครับ
โทรศัพท์มือถือของนายวิราชัยจมอยู่กลางแม่น้ำห่างจากฝั่งประมาณสิบห้าเมตร
ถูกกระแสน้ำซัดไหลไปจากจุดทิ้งประมาณห้าถึงสิบเมตรนะฮะ
ก็ส่งให้กับชุดพิสูจน์หลักฐานเอาไปตรวจสอบต่อแล้ว
แม้ว่าจะเป็นสภาพเปียกน้ำใช้งานไม่ได้
แต่ว่าเลขอีมี่ตรงกับเบอร์ที่นายวิราชัยใช้ยึดไว้ตรวจสอบแล้ว
ส่วนวันนี้ครับเจ้าหน้าที่งมต่อเป็นวันที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพวันนี้แล้วนะฮะงมต่อเป็นวันที่สามนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอมภูมิกับการสี่กองบังคับการ
ตำรวจน้ำระดมหน่วยกู้ภัยในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงร่วมกันงมหา
มีการปรับแผนการงมค้นหาใหม่ก่อนหน้านี้มุ่งเน้นไปที่การดำน้ำ
จุดที่กลุ่มผู้ต้องหาสารภาพว่ามาโยนทิ้งชิ้นส่วน
แล้วก็เศษศพที่เผาอำพรางเนี่ยก็งมหายาวไปประมาณสี่ร้อยเมตรเป็นหลัก
วิธีการปรับเปลี่ยนวันนี้ในการงมค้นหาก็คือจะมีทั้งการนั่งเรือยางสำรวจจากจุดที่ทิ้งกระดูก
รวมระยะทางกว่าสิบกิโลเมตร รวมทั้งค้นหาบริเวณใต้สะพานตะเคียนเลื่อน
ตรงนี้จะเป็นจุดหลักเลยโดยแบ่งเขตเป็นต่อหม้อใต้สะพาน
มีต่อหม้อที่หนึ่งสองสามสี่แล้วให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยดำน้ำค้นหา
ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจอร่างของนายวิราชัยให้ได้

คือถ้าได้ถ้าได้เร็วเราก็ได้พักเร็วถ้า ทำจนสุดความสามารถดีกว่า
นอกจากงมก็ใช้เรือยางตระเวนบนผิวน้ำด้วยนะครับซึ่งคุณภูริพัฒน์ปุณนินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ได้ไปกับตำรวจน้ำด้วยนี่ฮะไปตั้งแต่จุดที่กลุ่มคนร้ายบอกว่าโยนร่างของนายวิราชัยทิ้งตรงนี้
ก็ล่องเรือสำรวจไปนะฮะระยะทางก็ไกลกว่าสิบกิโลเมตร
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าคาดว่าร่างของนายวิรชัยเนี่ยถ้าเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกที่ถูกอุ้มมาเลยเนี่ยสี่กุมภาพันธ์ ค่ะ
แล้วก็ยาวมาถึงวันนี้นี่ก็ยี่สิบเอ็ดวันแล้ว อาจจะถูกกระแสน้ำพัดไปบ้างอะไรบ้าง
ใช่นะฮะก็ทำให้จะต้องหากันเป็นระยะทางยาวกว่าสิบกิโลเมตร
เจ้าหน้าที่คาดว่าถ้าคนร้ายเอาร่างของนายวิราชัยนะฮะจะเป็นเศษชิ้นส่วนแบบไหนก็แล้วแต่
ถ้าใส่ถุงก็น่าจะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วแต่ตลอดทางที่สำรวจโอ้โหเจอหลายถุงเลย ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นถุงหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะยังไม่เจอเศษซากที่คิดว่าจะเป็นร่างของนายวิราชัย
พออย่างถุงนึงเข้าไปใกล้อย่างนี้ก็เป็นพวกเศษซากสัตว์อะไรอย่างนี้หรือว่าถุงขยะนี่ก็มี
มีในพื้นน้ำเนี่ยก็เป็นโขดหินนะครับเป็นโขดหิน โขดหินแล้วน้ำข้างล่างก็ค่อนข้างจะไหลไหลแรงพอสมควรครับ
แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่เขาทิ้งเนี่ยมันมันหลายวันแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราลาดตระเวนอยู่กับชุดที่อยู่ที่เรือยางนะครับ
ได้รับแจ้งจากชุดที่ดำน้ำค้นหานะฮะบอกว่าเจอซากระดูกแปดชิ้นที่ใต้สะพานตะเคียนเลื่อน
จุดหลักที่หากันเลยนะฮะที่แยกเป็นต่อหม้อต่างเนี่ย
จุดที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิรับผิดชอบงมค้นหาไปเจอ สองชิ้นใหญ่ที่มีขนาดใหญ่คล้ายกับกระดูกของสัตว์นะฮะ
อีกหกชิ้นมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็มีรอยคล้ายกับรอยไหม้ติดอยู่
นี่ฮะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับได้แบ่งแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นออกมา
แล้วก็ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบวิเคราะห์เบื้องต้น
ก็จะดูจากการวิเคราะห์เบื้องต้นด้วยตาเปล่าก่อน
แล้วก็จะส่งไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
วัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตรให้ทราบแล้วนะครับ
ว่าจะเป็นชิ้นส่วนบริเวณไหนถ้าจะเป็นของมนุษย์นะ
กู้ภัยที่เจอเศษกระดูกทั้งหมดตรงนี้นะครับ
บอกว่าใช้เวลาค้นหาอยู่กว่าสิบนาทีนะใต้น้ำตอนที่ลงไป ค่ะ
นี่เราจำลองเหตุการณ์นะครับเป็นกราฟิกจำลอง
เขาลงไปเนี่ยก็ใช้มือคลำทั่วพื้นที่ในจุดที่เป็นความลึกประมาณสี่เมตร
นาทีที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปเจอเศษกระดูกนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเศษอะไร
แต่รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ ผิดปกตินะเป็นเศษอะไรเนี่ย
ก็เลยงมขึ้นมาแล้วก็ให้ตำรวจตรวจสอบ
เจอเป็นกระดูกครับแต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นกระดูกของอะไร

เจอกี่ชิ้นสามสี่ชิ้น
ขนาดที่เราเจอมันขนาดเล็กน้อยมากไหม
ก็มันจะมีชิ้นเล็กประมาณประมาณเท่านี้ครับ

สะพานครับ มีอยู่ในถุงหรืออยู่ในอะไร อยู่ที่พื้น อยู่ข้างนอกครับอยู่ที่พื้นเลยครับ
ชาวบ้านที่อยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ที่วันนี้ไปงมเจอเช่นชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยนะฮะ
บอกกับ คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
จุดนี้เนี่ยชาวบ้านกับคนต่างถิ่นมักจะนำกระดูกมาลอยอังคารนะฮะ

เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีโป๊ะเรือง่ายต่อการขึ้นลง

ก็เชื่อว่ากระดูกที่ตำรวจเจอก็คงจะเป็นกระดูก
ส่วนหนึ่งที่อาจจะมีผู้มาลอยอังคารทิ้งไว้ก็อาจจะเป็นไปได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้สะพานจุดที่เจอกระดูกเนี่ยนะฮะ

เมื่ออาทิตย์ก่อนก็เพิ่งมีคนนำกระดูกมาลอยอังคารนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อย่างละเอียดก่อนนะครับ มาบ่อยจ้ะคนบริเวณแถวนี้บางทีก็ต่างจังหวัดก็มาลอยที่นี่เพราะที่นี่มันลง
อ้าว
มีชาวบ้านคนหนึ่งที่เขามักจะมาหาปลาแถวนี้นะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ช่วงสองสามทุ่ม
เขาก็มาตกเบ็ดหาปลาแล้วดึงเบ็ดนะที่อยู่ที่แม่น้ำเนี่ยอ่า
ยาวประมาณสองร้อย สองร้อยตัวเนี่ยนะฮะขณะกำลังดึงเบ็ด
เกี่ยวกับถุงใบหนึ่งค่อนข้างหนัก
แล้วดึงขึ้นมาพบว่าเป็นถุงสีแดงลักษณะเปื้อนโครน
โครนนี่สีดำแต่ไม่ได้สังเกตว่าข้างในเป็นอะไร
เห็นมันเป็นถุงมันจะเลอะเลนเลอะอะไรอะมันจะแดงดำอะไร
ลงมันก็เกี่ยวขึ้นมา

แต่ว่าเป็นถุงแบบสีแดง
กลางคืนไงส่งไฟไปมันก็ออกเหมือนแดงไม่ได้ยกขึ้นตัว
ยกมาแค่ผิวน้ำแล้วก็เห็นเป็นถุงก็กระตุกให้เบ็ดหลุดไปเลย
อ่าเพราะคนร้ายสารภาพว่าใช้ถุงสีแดง

แล้วสี่กุมภาพันธ์ที่ก่อเหตุแต่ว่าเนี่ยพี่ที่เขาไป วางเบ็ดเอาไว้เนี่ย
บอกเขาเจอแปดกุมภาพันธ์ ช่วงกลางคืนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันแดงแดงดำก็โยนทิ้งไป ใช่
เพราะไม่ใช่ปลานะตอนนั้นอุปสรรคของการงมค้นหาในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณนี้
ก็คือน้ำมีความลึกนะครับแล้วกระแสน้ำค่อนข้างแรง
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่สามารถคาดเดาได้ว่าถ้าร่างของนายวิราชัยเนี่ย
ถ้าถูกทิ้งตั้งแต่ช่วงวันนั้นตอนนี้จะถูกพัดไปไกลมากน้อยขนาดไหน
หรือถ้าไม่จมแล้วโผล่ลอยขึ้นมาจะไปลอยตรงจุดไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่าณจุดตรงนี้นะครับวันนี้เจอเศษกระดูกนะ
ซึ่งต้องไปตรวจสอบต่อว่าอาจจะใช่ไม่ใช่ยังไง
แต่ว่าทางพบตรรองพบตรนะฮะที่ดูแลคดีนี้
ให้ชุดงมน้ำค้นหาดำน้ำค้นหาไปอีกอย่างน้อยเจ็ดวัน
เอาให้ชัดเลยอีกเจ็ดวันงมจนแบบว่าสิ้นสงสัยว่าไม่น่าจะเจออะไรแล้ว
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจพิสูจน์สำหรับชิ้นส่วนกระดูกและหลักฐานที่เจอที่อำเภอพยุหะคีรี
แล้วก็ไปหา ดี เอ็น เอ เพิ่มเติมสำหรับกระดูกที่เจอในน้ำที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าใช่ของนายวีรชัยหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าณตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหกคนเดินเข้าเรือนจำกันไปหมดแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการฝากขังนะคะนำตัวไปฝากขังผลัดแรกแล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ
เดี๋ยวไปไล่ดูกันเลยนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งหกคนก็มีการแยกขังนะคะโดยเฉพาะในส่วนของพันตำรวจโทบัญญิน
เมื่อช่วงบ่ายค่ะตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบควบคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหากองบังคับการปราบปราม
พันตำรวจโทบัญญินยังยิ้มได้นะคะ หน้าตาก็ดูไม่ค่อยกังวลใจนี่ค่ะ
ภรรยากับญาติมารอหน้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
พันตำรวจโทบัญญินตอบนักข่าวสั้นถึงข้อหานี้นะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ นางวราพรภรรยาของพันตำรวจโทบัญญินบอกว่าก็ได้เข้าไปหารือกับพันตำรวจโทบัญญิน
กรณีจะชี้แจงความบริสุทธิ์ของครอบครัวในช่วงเวลาเกิดเหตุ
ซึ่งเธอเห็นว่าสื่อบางสำนักนำเสนอข้อมูลว่า สี่ กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุ
มีผู้ต้องหาบางคนอยู่ในงานศพในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ผู้ต้องหาบางคนมีพยานยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นตามข้อมูลต่างเหล่านี้
เธอก็เลยบอกว่าทางฝั่งของครอบครัวพันตรวจโทบัญญินก็อยากจะให้ข้อมูลเหมือนกัน
วันเกิดเหตุสี่กุมภาพันธ์อยู่ที่ไหนยังไงกันบ้าง
เพื่อนำมาประกอบการแสดงความบริสุทธิ์ของตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
ซึ่งรายละเอียดอื่นพันตำรวจโทบัญญินนั้น
ก็ตอนนี้หารือกันอยู่นะคะว่าจะมีการ เอ่อเรื่องของการปฏิเสธเนี่ยจะมีการสู้คดีกันยังไงบ้าง
เดี๋ยวขอเวลาให้ทุกอย่างตรงนี้เรียบร้อยก่อนพี่ก็ต้องไป รวบรวมเหมือนกันว่า ช่วงนั้นมันเกิดอะไรที่ไหนยังไง มา
กอบ เรื่องดังกล่าวเนี่ยได้เรียนให้คุณบรรยินทราบไหมว่าทาง เล่าว่าว่า ว่ามีการแสดงหลักฐานตรงนี้ นะฮะ แล้วคุณบรรยินได้โต้ตอบยังไงไหมฮะ เล่าค่ะ ค่ะ เล่าค่ะ ก็เล่าให้ฟังเฉยๆก็ก็เดี๋ยวค่อยให้เขาชัดเจนก่อนแล้วพี่ค่อยไอ้นั่นเนาะ
ตำรวจกองปรับรามได้นำตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
นายมานัททัพนิน นายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์
ดาบตำรวจทงชัยวจีสัจจะหรือสจอ.
นายประชาวิทย์ศรีทองสุข นายชาติชายเมนกุล
ผู้ต้องหาทั้งหกคนไปฝากขังนะคะ
ที่สารอาญาคดีอาญาทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลาง

ภรรยาของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินเตรียมหลักทรัพย์
เพื่อยื่นต่อสารในการขอประกันตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
สารส่งตัวพันตำรวจโทบัญญินกับพวกไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เป็นการฝากขังผลัดแรกสิบสองวันไม่ให้ประกันตัวนะคะ
เพราะคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงผู้ก่อเหตุเป็นผู้มีอิทธิพล
เกรงว่าจะไปข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
มีรายงานว่าในห้องพิจารณาคดีอะค่ะ พันตำรวจโทบัญญินได้ทักท้วงต่อศาล
ว่าระหว่างถูกตำรวจกองปราบคุมตัว อยากจะขอพบญาติเพื่อหารือข้อกฎหมายกับทนายความ
แต่ตำรวจกองปราบกิจกันไม่ให้พบ แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือ
ขณะควบคุมตัวชั่วคราว ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้ประกันตัว
โมงครึ่งค่ะรถของกรมราชธรรมนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนออกจากศาล
เพื่อไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ทางครอบครัวของพันตำรวจโทบัญญินก็ไปที่ประตูด้านหลังของศาลขับรถตามไป
รถของกรมราชธรรมขับออกทางครอบครัวก็ตามไป
ฝากขังวันนี้ไม่มีญาติหรือทนายความของผู้ต้องหารายอื่นไปนะคะ
มีแต่ทางครอบครัวของพันตำรวจโทบัญญินที่พยายามที่จะยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวนะคะ
สำหรับสาเหตุที่ไม่นำตัวพันตำรวจโทบัญญีนพร้อมพวกไปฝากขังต่อศาลอาญารัชดาภิเษก

ผู้ต้องหาทั้งหมดมีความผิดเข้าข่ายตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ หนึ่งร้อยสี่สิบ
คือการข่มขู่เจ้าพนักงาน
ซึ่งอยู่ในอำนาจสารอาญาทุจริตกลาง
ทำให้คดีทั้งหมดอยู่ในอำนาจของสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติไม่ชอบกลางนะคะ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนแบบนี้นะคะ

ความคืบหน้าก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อนะครับ